เราไปดูสถานการณ์ในการปลดโค้ชกันดีกว่าครับในเกมไทยลีกผ่านไปแล้ว
แปด นัดมีการปลดโค้ชไปแล้ว เก้า คนครับ ปีนี้การแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะครับ
เพราะว่าตกชั้นห้าทีมดังนั้นต้องเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเร็ว
โดยเฉพาะบางทีมที่อาจจะเริ่มทนดูไม่ไหวกับสถานการณ์ของทีมหนึ่งในนั้นครับ
คือชนบุรีครับประกาศแยกทางกับทางโกรันบายักทาเรวิชนะครับ

เป็นผู้สอนที่พาทีมเก็บตัวตั้งแต่ในช่วงก่อนจะเริ่มซีซั่นอยู่แล้ว
เตรียมทีมมาต่อเนื่องแต่สุดท้าย พาชลบุรีเก็บได้สิบแต้มจากแปดนัดนะครับในลีก
โดยชนะเพียงแค่สามเกมเท่านั้นอยู่อันดับสิบเอ็ดของตาราง
การแยกทางในครั้งนี้ทำให้โกรันนั้นกลายเป็นเทรนเนอร์คนแรกที่ถูกชนบุรี
ปลดออกกลางฤดูกาลและก็เป็นกุญสือรายที่แปดในไทยลีกที่ถูกปลดในฤดูกาลนี้ครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมครับราชนาวีนะครับ ตัดสินใจปลดทางวิริยะเผ่าพันธ์ออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกัน
หลังจากไม่พอใจผลงานในซีซั่นนี้แล้วก็ทำให้ ฤดูการนี้มีการปลดไปแล้วเก้าคนนะครับณขนาด
ราชนาวีอยู่ที่ สิบสาม มี เก้า แต้มนะครับจากการลงเล่น แปด นัด ก็ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นและหลังจาก
นี้ก็จะให้ชำนาญแพรขุนทศขึ้นมาทำหน้าที่แทนในนัดบุกไปเยือนเมืองทองวันอาทิตย์นี้ครับ ส่วน Air Force ครับที่ก่อนหน้านี้ทางโค้ชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐตัดสินใจที่จะลาออกไปก่อนแล้วก็มีการประกาศแต่งตั้งแอนดรูออส
เข้ามาทำหน้าที่แทนครับโดยจะคุมทุกทีมนะครับของ Air Force ทั้งชุดใหญ่แล้วก็เยาวชน
โดยออสนั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับก็คือเป็นผู้ปลุกปั้นนักเตะหลายคน
ในชุดเยาวชนของ บี ซี เทโร หนึ่งนั้นก็คือชนาธิปสงกระสินครับ
ส่วนกรณีเกิดความวุ่นวายกันในเกมที่ชัยนาธนะครับ
เปิดบ้านแพ้นครราชศรีมาไปหนึ่งต่อสองก็มีแฟนบอลชัยนาทรวมถึง
ผู้บริหารของทีมนำโดยคุณอนุชานาคาสัยประธานสโมสรนะครับ
เข้าไปปิดล้อมผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ควบคุมการแข่งขันไม่ให้ออกจากสนาม
ล่าสุดครับทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็สั่งแบน
คุณอนุชานาคาสัยห้ามทำหน้าที่ สอง นัดแล้วก็ปรับ สองหมื่น บาท
รวมถึงกองเชียร์ของชัยนาธนะครับถูกลงโทษเช่นเดียวกันจากการไปด่าทอผู้ตัดสิน
แล้วก็ขัดขวางรวมถึงมีการไปล้อมกรอบด้วย
และทีมก็ยังโดนปรับนะครับกรณีไม่สามารถป้องกันหรือว่าระงับ
เหตุที่เกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีนะครับถูกปรับรวมกันนะครับ
บาทนะครับเรื่องของการล้อมกรอบเรื่องของกองเชียร์นะครับ
มาตรการในการรักษาความปลอดภัยโดนไปแสนสี่นะครับ
รวมแล้วก็แสนหก
เพื่อค้นหาน้องเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะครับ
มีความสนใจในกีฬาฟุตบอลและอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ
ไปเล่นอาชีพให้ได้ ก็จะมีโอกาสเข้าแคมป์เก็บตัวนะครับ
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญคือน้องทั้งยี่สิบคนนั้น
และในงานครับอีกหนึ่งไฮไลท์นอกเหนือจากความฝันของน้องในการเป็นนักเตะอาชีพก็คือ
พี่หมื่นมาครับพี่หมื่นโป๊ปมาครับโอ้ไปทุกที่ครับตอนนี้

หมื่นโป๊ปจากบุภเพสันนิวาสนะครับ
มาร่วมพูดคุยถึงแรงบันดาลใจให้กับน้องในความฝันเรื่องของกีฬาฟุตบอล
หลายคนบอกว่าพี่หมื่นโป๊ไปเกี่ยวอะไร

เป็นคนที่เตะฟุตบอลได้เก่งคนหนึ่งเลยนะครับ
แต่ว่ามาเอาดีทางการเป็นศิลปินดาราไปก่อนนะครับ
ก็มาสร้างแรงบันดาลใจในยุคที่โด่งดังจริงนะครับละครเรื่องนี้